เที่ยวที่สุดเที่ยวยันแบบสิบโมงเช้าจริงเหรอ?
หนูคอแข็งสุดปาร์ตี้สุด
อีสานคอแห้ง

ตัดต่อรูปออนไลน์ตามไปที่ต่างๆ
คือล่าสุดพี่รู้ว่าหนูแบบเจอเรื่องในวงการที่รับไม่ได้
ก็คือเมาแบบเละมาทำงานอะ
พี่รู้จักไหมพี่นัท ถ้าสมมติแบบต้องร่วมงานกับพี่คนนี้อีก หนูว่ารู้จัก ไม่ไหวแล้ว

โทษนะคะกราบแล้วค่ะเนี่ย ผ้าใครคะเนี่ยสีแดงวัน ชุดแบบ ค่ะ
Luxury มาก น้องฝนสนันชนาสวัสดี ค่ะ โอ้โหสวัสดีค่ะ พี่สา ว

อ่าครึ่งครบลูกไหมคะ ชื่อเมนูอะไร
ไม่ได้พี่ สาว ค่ะ บอล ว้ายลืมเอาเป็น ว่าเนี่ยค่ะขอบคุณมากเลยนะ

ขอ drink เลยดีกว่าค่ะ มันเลิศเนาะ

พูดคุยกับน้องฝนแบบ เป็นธรรมชาตินะคะ ได้ค่ะ

ธรรมชาติชาติไหนมาฮู้นะคะ
คือด้วยความฝนคือแบบโด่งดังมาตั้งแต่สมัยฮอร์โมนใช่ไหม
ตัวเล็กน่ารัก บางคนก็ชอบเมาส์บอกว่าฝนตัวจริงนี่คือแรดเงียบเป้า
เออมันแอปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้เออฝนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
คือเวลาคนทักเนี่ยเรารู้สึกว่าใจหนึ่งก็รู้สึกว่าฟังแล้วรู้สึกไม่ดี
มันก็เป็นการเหมือนพูดกับเราในเชิงลบแบบเฮ้ยก็ไม่ได้รู้จักกันทำไมถึงมาพูดกับเราในเชิงลบ
แต่อีกมุมนึงถ้าแบบคิดแบบให้กำลังใจตัวเองแล้วรู้สึกว่าก็เขาไม่รู้จักเรานั่นแหละถูกแล้วเขาถึงคิดกับเราแบบคนไม่รู้จัก
ถ้าเรามองตัวเองคิดว่าตัวเองแบ๊วไหมแบ๊วตรงไหน
หน้าตาอะไรเงี้ยดูแบบไม่มีพิษมีภัย แต่ว่าแต่ว่าพอคุยกันจริงๆ หนูเป็นคนตรงมากๆเลย หนูค่อนข้างแบบ open มากๆอะไรเงี้ย พอ อ๋อใช่ อืม

เพราะว่านี่ก็อยู่ในวงการมาสิบปีแล้วหมายถึงว่า
เราก็เรียนรู้แล้วก็มีประสบการณ์มาอะไรอย่างนี้ค่ะ
พูดถึงเรื่องเสียงเสียงเป็นเอกลักษณ์มาก
ถ้าสมมติพี่แจ๊กกะรีนอยากจะพูดเสียงแบบฝนอะ

หนูก็ไปโรงเรียนคอร์สแบบปรับเสียงอะ

คุณครูบอกว่ารักษาไว้มันเป็นเอกลักษณ์
หลายคนอาจจะไม่รู้ว่างานยากที่สุดในวงการของฝน
นั่นคือการร้องเพลง

มันมาจากว่าเราก็แบบเสียงเราก็ลงภาคอะไรได้

คืออย่างนี้เวลาหนูฟังเพลงอะ
หนูจะฟังเพลงที่ตัวเองไม่ควรจะร้อง
ถ้าไทยก็แบบเรโทรสเปคโยกอยู่หน้าเวทีเวลาเขามาโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ไหมล่ะ คือพอเราเสพเพลงอย่างนั้นเยอะแล้วอะ

เราไม่มีดนตรีสิ่งนั้นในหัวใจอะ

แล้วเพื่อนเวลาไปดูคอนเสิร์ตนี้เพื่อนใครไปดูด้วยอะ
ก็ไม่ค่อยมีใครไปดูล่าสุดไปดูบอลอังกฤษก็บินไปคนเดียว

ดูอยู่ก็บอกว่าโอ๊ยไอ้ฝนมันไปคนเดียว

หนูก็รู้สึกว่าจริงหนูเหมือนผู้ชาย
ใช่เพราะว่าช่วงนึงคือฝนไปภาคบอล

เขาก็เหมือนเชิญแบบคนที่ชอบไปแบบ
พูดคุยวิเคราะห์บอลอะไรอย่าง เงี้ยค่ะ อ่า

คือหนูรู้สึกว่าเวลาทำงานอะ
หนูจะเจอพวกกองละครเยอะเนอะ

สิ่งเดียวที่รู้สึกว่า มันมันท้อแท้
คือการทำงานกับคนที่ไม่ตรงเวลา
กับไม่ไม่รับผิดชอบ ก็จะเจอ แสดงว่าไปเจอมา

หกนัด หกมา เก้าอะไรอย่างเงี้ย คน คลองเดียวกันเนี่ยนะ

คนเรามันก็ผิดพลาดกันได้ก็รักกันให้อภัยกันไป
แต่อันนี้คือแบบเหมือนนัดสักสองสามทุ่มอะค่ะ
ก็คือเมาแบบเละเลยอะ

เขาจะต้องเหมือนแบบซีน action นิดหน่อย
กับพี่คนนี้อีก ปฏิเสธไปเลย ไม่ไหวแล้ว
ไม่เคยมีประสบการณ์ไม่ดีอะไรเลย
นอกจากเรื่องนี้ที่รู้สึกว่าคงรับไม่ได้จริงๆอะไร

เผื่อคนในวงการได้ยินได้ฟัง

ก็อย่าเมามาทำงาน อย่าเมามาทำงาน
ไหนก็เป็นดารามันแบบเจอข่าวแย่นะ
ฝนก็เป็นคนหนึ่งที่แบบอาจจะเจอข่าวนู่นนั่นนี่เยอะ

โกรธมากเสียใจมาก

มันเริ่มแค่ว่าก็มีสำนักข่าวเนี่ยนะคะ

แต่ตัวเขาตอนนั้นยังโสดอยู่

แต่พอเอารูปแอ่นข้อมูลผิด

เขาแต่งงานแล้วนี่เราแบบ ใช่ก็คือ ทางทางองคาพยพ
โหรูปข้อมูลแน่นเลยแต่ผิดไงคะ ค่ะ คือตอนนั้นเราก็ทำไงคะตอนนั้นแบบรู้สึก แบบ ออกมาชี้แจง ก็ เนี่ยค่ะก็ ก็มีการ
อัปเดตข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็มีการฟ้องทนาย

ตอนนั้นดาวสุดขนาดไหนคะมันร้องไห้เลย

ไม่ได้มีเวลามาคิดกับเรื่องนี้มาก
เพราะว่าหนึ่งก็เป็นห่วงตัวเองก็เป็นห่วงคนข้างนะวันนั้นด้วยอะไรอย่างนี้
เราก็พอให้ทนายจัดการเราก็โล่งใจว่าโอเคมีคนช่วยจัดการ
ถ้าถามว่าฮิวใจตัวเองดูแลตัวเองไงบ้างคะ
ให้ผ่านพ้นแบบเรื่องราวแบบโอ้โหอาจจะทำให้เราแบบรู้สึกช้ำใจที่สุดอะ
รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเราแค่ยึดมั่นในในสิ่งที่มันเป็นอยู่
เรารู้ว่าความจริงคืออะไร แล้วเราได้สื่อสารทั้งหมดไปแล้ว อืม
ดังนั้นถ้าใครจะเปลี่ยนใจหรือไม่เปลี่ยนใจคือหนูก็ควบคุมอะไรไม่ได้แหละ
หนูก็คือแบบปล่อยไปเลยค่ะ

ตอนนี้เลยอัปเดตมีแฟนแต่ไม่เปิดตัว

ไม่อยากลบรูปไง มันจะ

เข้าใจเปล่า เดี๋ยวสมมติมี ใหม่ก็ต้องมานั่งลบของคนเก่าอย่างเงี้ย โอ้ โอ้
เดี๋ยวสมมุติว่าเคยไปเที่ยวที่ไหนกันคนใหม่ก็บอกเธอไปกับเขามาแล้วเราไม่ไปกับเธออย่างเงี้ย

แล้วแฟนเราเขาไม่ว่าเขาไม่งอนเหรอคะ

กับคนนี้มันแบบตกลงกันแล้วมันเป็นแบบนี้นะ

อะไรที่แบบแมชสำหรับสถานการณ์นั้นๆ

ก็รุ่นรุ่นเดียวกันไม่ได้เป็นแบบว่า

เพื่อนกันปกติหนูคบใครก็คือ

ดันเป็นแก๊งที่แบบเรียนดีมาก

มีคนนึงได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง

ไม่ใช่ว่าฉันเป็นดาราแล้วสวยเชิด

เที่ยวยันแบบสิบโมงเช้าจริงเหรอ?

ค็อกเทลเบียร์ไวน์

จริงเหรอ หา ใช่ พี่

ล่าสุดที่ไปดิงแดงมาคืออะไรนะ

ต้องดูแลตัวเองกลับบ้านได้

ปิดเสร็จมันก็ต้องเริ่มจากหมูปิ้งกับไก่ทอด

มันก็จะลากกันไปนี่ประตูน้ำข้าวมันไก่

เสร็จกว่าจะถึงบ้านก็๑๐โมงแล้วอะไรอย่างนี้

คือไม่เจอพระเพราะท่านบิณฑบาตเสร็จไปหมดแล้ว

เรื่องเซ็กซี่ละกันที่สุดของเซ็กซี่
เซ็กซี่จนโดนโรคจิตเนี่ยมีอะไรบ้าง
ก็พวกตัดต่อรูปออนไลน์

ส่งรูปเราที่ไปแปะกับรูปคนอื่นมาบ้างอะไรอย่าง เงี้ยค่ะ ทวิตตงทวิตเต อันนี้คือเราดูใน ไอ จี Direct Message
มาแบบ ก็มีอะ ดี เอ็ม ก็มีแล้วเมื่อก่อน ดี เอ็ม มันยังไม่เบลอให้ คือแบบเปิดเข้าไปดูก็เห็นรูปอะไร อ๋อ ค่ะอ่า
เดี๋ยวนะเป็นรูปแบบของลับอะไรของเขา

ไปไปแจ้งความไหมหรือก็ก็แบบปล่อยผ่าน คือถ้า ถ้าพวกแค่รูปอย่างนี้เราก็รู้สึกว่าไม่อยากเสียเวลาด้วยอะไรเงี้ยแต่ เคสที่แบบปล่อยผ่านไม่ อืม ค่ะ
หนูไปยิมหนูเช็คอิน แต่ปกติก็จะลง delay อยู่แล้ว ค่ะ
แต่พอกลับมาเราก็เห็นว่าแป๊บเดียวนั้นอะ
หลังจากลงรูปเขาก็ถ่ายเซลฟี่ตัวเองหน้ายิ้ม
แล้วก็บอกว่าอยู่ที่นี่แล้วฝนอยู่ไหนมารอแล้วนะอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือส่งรูปมาเนี่ยระดับหนึ่งระดับ สอง ระดับสองส่งคลิปไหมคะ ค่ะเบอร์หนึ่งก็
ก็มีบ้างอะเดี๋ยวนี้ที่น่ากลัวคือพวก deepfake
แล้วก็ส่งมาให้เราดู บางอันก็คือโพสต์ลงพวก Twitter
แล้วก็บอกว่าแบบคลิปฝนแล้วก็เป็นรูปแบบสไตล์นี้ค่ะ
แล้วฝนต้องไปแจ้งความไหมอย่างนี้มันแบบคนจะเข้าใจเราผิดป่ะ
เพราะบางทีเดี๋ยวนี้ฝีมือดีมันก็ตัดเนียนอยู่นะ

โรคจิตแบบป่วยทางสุขภาพจิตเลยอะ

เขาก็บอกว่าเราอยากได้ไม่ใช่เหรอเขาก็แบบเอ้ยเรา
เคยเปิดดูไง เขาคุยคนเดียว ไม่เคยเปิดดู คุยคนเดียวคุยเหมือนเรา

ใครดูอยู่เราจะมีวิธีป้องกันตัวเองไงบ้างอะ

เราไม่มีทางรู้ว่าใครจะเข้ามาหาเรา

ว่าวันที่มันเกิดเรื่องขอให้เราบอกตัวเองว่า
เราไม่ได้เป็นเหยื่อ คนที่ควรจะรู้สึกผิดรู้สึกแย่อืม
ไม่ใช่เราควรจะเป็นคนที่ทำไม่ดีกับเรา
คนที่ขู่เราคนที่ทำร้ายเราควรจะเป็นคนที่รู้สึกผิดรู้สึกแย่
ควรได้รับตอบแทนกับสิ่งที่เขาทำไม่ใช่เราคนเดียว ค่ะ
ยวยาจิตใจตัวเองให้เร็วแล้วสู้ต้องสู้เพื่อตัวเอง
ใช้วิธีทางกฎหมายกันไป ใช่ก็ต้องสู้เพื่อตัวเอง
ส่วนใหญ่ที่โดนข่มขืนเพราะว่าแต่งตัวโป๊ อะไรอย่างเงี้ยเรามอง
ไงบ้างคะ อืม หนูว่าไม่จริงนะคะ เพราะว่าถ้าไปดู

ไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชาย ที่โดนเรื่องแบบเนี้ย ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องเสื้อผ้าหรือสถานการณ์เลย

เขาก็ยังโดนมันไม่ใช่เรื่องการแต่งกายเลย
ดังนั้นคุณควรจะควบคุมตัวเอง

อย่าไปโทษว่าใครทำให้คุณ

ไม่ใช่ว่าหูหนูต้องเดินทางรถสาธารณะ
แล้วมันสุ่มเสี่ยง สายตา นึกออกไหม อันนี้ก็คือเราก็ต้องดูแลตัวเองสุขุม วิท โอ้
ในระดับหนึ่งหนูว่าการแต่งกายไม่ใช่ต้นเหตุค่ะ

เห็นด้วยไหมคะที่กฎหมายที่เขาออกมาพูดกันบอกว่า

หนูว่ามาตรการเด็ดขาดบางทีก็เป็นเรื่องดี
บางทีคนเราก็อาจจะพูดเรื่องมนุษยชนว่าแบบ
คุณไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินให้ใครไปตาย

คุณไม่มีสิทธิ์ในชีวิตและร่างกายเขาอย่างนี้

ถ้า ทำแล้วออกจากคุกแล้วก็ยังทำซ้ำอีกอะ
ฝนว่าบางทีมาตรการขั้นรุนแรงก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
แต่ว่าใดวันนี้โอ้โหได้คุยกับลูกสาวฝนนี่คือแบบ

แต่คราวนี้รู้เลยว่าฝนเป็นคนแบบลุยจริง
แล้วเป็นคนจริงแล้วเป็นคนแบบว่าเลิศ
มีหน้าเป็นแบ๊วแต่ว่าแบบ

ใดลูกสาวฝากผลงานหน่อยค่ะทั้งแบบโซเชียลออนไลน์เลย

ได้ค่ะก็ถ้าเกิดแบบอยากรู้ว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนบ้าง
เวลามีงานมีอัปเดต มีคอนเทนต์ใดๆก็ดูได้ตามช่องทางนี้ ค่ะ
จุใจมากได้คุยกับลูกสาวฝนที่แต่งตัวสวยมาก

อุ้ยภาษาอังกฤษไม่ได้เลยฝนด้วยค่ะ
สุขุมวิทสามสิบ เก้านะคะ ก็มากันได้นะคะ ประมาณ นี้ค่ะ

กราบค่ะเชียสค่ะ อะไรนะนี่คืออะไร กิ้ง
ฮันนี่ลิ้นจี้ลิ้นจี้
ไม่จำได้อะไรรู้ไหมจำได้แต่คนหน้ามาเสิร์ฟเขาเป็นลูกครึ่งอะไรนะคะ